คุณผู้ชมคะแล้วก็ไปพูดกันถึงเรื่องน้ำกันก่อน
แต่เป็นน้ำที่อยู่ในแม่น้ำแม่กลอง
คือเขาบอกว่าล่าสุดเนี่ยคือมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะมีลูกเรือเป็นชาวเมียนมา
ปรากฏว่าพลัดตกลงไปในแม่น้ำแล้วก็จมน้ำไป
เขาก็เลยต้องมีการแจ้งเจ้าหน้าที่นักประดาน้ำ

มีการลอยหมอนด้วยตามความเชื่อของเขานะคะ
ที่สว่างเบนจธรรมสมุทรสงครามสี่ค่ะ
มีสมุทรสงครามไปกันสี่นายด้วยกัน
เพราะมีคนไปแจ้งว่าแรงงานต่างด้าวรายหนึ่ง
ตกเรือบริเวณท่าเทียบเรือประมง
อยู่ในตำบลแหลมใหญ่นะคะอำเภอเมืองสมุทรสงครามค่ะ
เจ้าหน้าที่เนี่ยลงค้นหานะคะก็ต้องบอกว่าระหว่างนั้นเนี่ยหาอยู่นานยังไม่เจอ
สุดท้ายเนี่ยเพื่อนของคนสูญหายเขาก็เลยทำตามความเชื่อ

แล้วก็ลอยหมอนของเพื่อนตามความเชื่อ
เพื่อจะให้พบร่างของคนที่ศูนย์หายไป

แล้วการค้นหาก็ยากลำบากพอสมควรนะคะน้ำทะเลมันหนุนสูง
ก็ทำให้น้ำมีความลึกถึงแปดเมตร
กระแสน้ำเองก็ไหลเชี่ยวด้วย
ก็ต้องประเมินสถานการณ์กันตลอดเพื่อความปลอดภัยของนักประดาน้ำเองนะคะ
จนกระทั่งผ่านไปสองทุ่มสี่สิบสองนาที
สุดท้ายไปพบศพนะคะของลูกเรือประมงรายนี้ค่ะ
ทราบชื่อต่อมาคือนายโจมินไปชาวเมียนมาอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีค่ะ

ก่อนเกิดเหตุเห็นเพื่อนเล่านะคะว่ามันเป็นช่วงที่ฝนตกลงมา
ตัวผู้ตายเดินอยู่บนไม้กระดานจะขึ้นไปขนปลา
แล้วก็เกิดลื่นจนกระทั่งตกน้ำ
แล้วเจ้าตัวว่ายน้ำไม่เป็นด้วยค่ะ
จะขึ้นไปบนเรือใช่ไหมฮะ แล้วแล้วมันยังไงต่อ ใช่ ก็พี่ไม่ให้เขาขึ้นก็ให้เขาลงมา แล้วเขาก็เดินลงมา อ่าฮะ เจ็ดสามเก้า เดินบันได กระบอกในกามึงตรงไหม ก็คือเดินเดินแล้วลื่นหรือว่าอะไร ลื่น แล้วก็ล่วงลงไปเลย น่าจะ ล่วง

ทีนี้หลังจากพบศพแล้วเจ้าหน้าที่ก็ต้องมีการส่งศพนะคะของคนตายไป

ละเอียดก่อนที่โรงพยาบาลสมเด็จพระพุทธเลิศล่า
และเดี๋ยวจะต้องสอบสวนหาสาเหตุทั้งหมดต่อไปอีกทีนึงค่ะ